ไปดูการไล่ล่ารถบรรทุกคันหนึ่งนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับขับหนีมาเนี่ยสามจังหวัด
สามจังหวัดเนี่ยแปดอำเภอนะฮะตำรวจหลายท้องที่นะครับช่วยกันไล่จับกลุ่มสุดท้ายไปจนมุมที่โคราช
นี่ตอนจอดแล้ว โอ้โห ขับรถบรรทุกไปเอาของเขามาด้วยนะฮะ
เมายาบ้า แล้วขับมาเนี่ยโอ้โหโชคดีเหลือเกินที่ไม่ไปชนใครได้รับอันตรายอะไรนะครับ
คือไล่กันมาหลายหลายที่หลายจังหวัดนะครับทุกผู้ชมครับสามจังหวัดสิบแปดอำเภอ
คือผมลองนับดูทางตำรวจท้องที่ต่างแล้วเนี่ย

นี่รถบรรทุกนะฮะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็แหม ใช่คันเบอร์เลอร์ค่ะ
ไปบุ่มบามไปขวางดื้อไม่ได้รถบรรทุกอะใช่ไหม
คนร้ายนี่ไปขโมยรถบรรทุกหกล้อนะครับ
จากตัวเมืองลบบุรีนะฮะสพเมืองลบบุรี

นี่จะแซงคันอื่นบนถนน
โอ้โหแล้วมันอันตรายด้วยนะขับดูสิ
คือข้างหน้านั่นก็รถตำรวจพยายามสกัดนะฮะ
แต่มันโอ้โหมันหกล้อบรรทุกอะคุณเข็มมาสอน
ค่ะจอดขวางก็คงจะไม่รอด
สุดท้ายเนี่ยใช้วิธีก็คือไล่ตามนะฮะ
มุ่งหน้าไปเรื่อยเนี่ยก็บอกกันไปเรื่อยนะฮะ

คือจากลบบุรีเนี่ยไปยังนู่นเลยฮะ

แล้วมุ่งหน้าไปยังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
สพโคกเจริญก็ไล่ต่อ
ไปถึงอำเภอศรีเทพนี่รถคันนี้วกกลับมาลบบุรีอีกนะ
อ่ามุ่งหน้าไปทางสะโบดสพสะโบดเขาก็ไล่ดัก

สุดท้ายไปจนมุมนู้นโคราช ค่ะ
ผ่านสพชัยบาดานนะผ่านสพลำสนทิ
ผ่านสพหินดาดนครราชศรีมานู่น
เข้าไปสพศรีคิ้วนู่น
แล้วก็ไปดักทันนู่นเลยนะฮะ
ใช้รถบรรทุกอ้อยหลายสิบคันนะครับ
ปิดถนนสายด่านขุนทศศรีคิ้วหลังจากมาถึงศรีคิ้วเนี่ยฮะ
แล้วก็สามารถสกัดเอาไว้ได้
กว่ากิโลเมตรสามจังหวัดแปดอำเภอ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
คือทางคนขับรถบรรทุกคันนี้ที่ไปเอารถเข้ามาเนี่ย
ชื่อนายเทิดพงศ์พรมงามอายุยี่สิบห้าปีนะฮะ

ลักษณะดูเหมือนกับ เมายาเสพติดเหม่อลอยพูดจาวกวน
ขัดขืนไม่ให้ควบคุมตัวด้วย
ตรวจสอบในรถเจอกระดาษฟอยกับยาบ้าหนึ่งเม็ดตกอยู่
ตำรวจสพศรีคิ้วที่ดักได้ก็คุมตัวไป
แล้วก็ส่งต่อไปยังสพเมืองลบบุรีจุดเกิดเหตุนะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าเจ้าของรถเนี่ยอยู่ที่ตาคลีนครสวรรค์นะฮะ
ชื่อคุณเกรียงไกรวงจิตนะครับ
มันขับมุ่งหน้าไปยังอำเภอโคกเจริญได้ยังไงตอนห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ก็เลยถามคนขับประจำรถว่าเออจะขับรถไปไหน
คนขับรถบอกผมไม่ได้ขับนะ

แต่เขาเสียบกุญแจทิ้งเอาไว้
คือเขาไปกินข้าวกับเพื่อนเสียบกุญแจทิ้งเอาไว้

คือเขาก็ยอมรับว่าเขาชะล่าใจ

ไม่คิดว่าใครจะกล้าขโมยรถบรรทุกอย่างนี้
คงไม่คิดอะเนาะว่าอยู่ดีคนจะขโมยรถบรรทุก
แล้วแบบขับหนีไปไกลขนาดนี้

โอ้แล้วโชคดีมากไม่ไปชนใครเขาเป็นอะไรนะฮะ

สุดท้ายสกัดจับได้ก็เมายาบ้าฮะ

เสียบกุญแจค้างเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์

อย่างนี้ยังเอาอะ ครับ ใช่